มากันที่อีกหนึ่งคู่หวานต้องบอกว่า

สำหรับแอฟทักษะออนแล้วก็คุณสามี
งกรานเตชนรงค์คือก่อนหน้านี้เนี่ย

ถูกเหล็กทิ้มเข้าที่ข้อเท้าข้างซ้ายคุณ

ที่เขาใหญ่นั่นแหละค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ย
แอฟก็ออกมาอัปเดตนะคะว่าอาการทุกอย่าง
ดีขึ้นมากแล้วแต่ยังคงต้อง

ส่วนตัวก็ได้ส่งกำลังใจแล้วก็คอย
ดูแลทางโทรศัพท์เพราะว่าคุณแอฟ

จะมีโอกาสได้เจอคุณสามีก็ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์

ไปฟังเสียงคุณแอฟกันหน่อยค่ะ
ก็จริงก็เป็นหนึ่งในอุบัติเหตุนะคะ
แต่ว่าอันนี้คือเขาเนื่องจากเขาตกจากรถ

แล้วบังเอิญลงมาแล้วเหมือนเหล็ก
ตรงนั้นมีเหล็กอยู่อะค่ะก็เหล็กคงเป็นเหล็กเส้นนะคะ
แล้วก็เหมือนแทงเข้าไป
ฉีดยาบัตรทยักษ์ตามปกติค่ะ
ก็ฉีดยาบัตรทยักษ์สามวันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะก็ต้องไปล้างที่โรงพยาบาลตลอดทุกวันค่ะ
ตอนนี้ก็คือก็คงไม่น่าเป็นห่วงเรื่องของบัตรทยักษ์อะไรพวกนี้แล้ว

เราต้องดูแลไงบ้างคะ เราต้องดูแลไงบ้าง
ตอนนี้ดูแลห่างค่ะทางโทรศัพท์
เขามักจะมีอะไรใหญ่ปีละครั้งค่ะ
ก็เลยบอกเขาว่าไม่เป็นไรก็ฟาดเคราะห์ละกัน
เขาชอบมีแบบอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ค่ะปีละครั้งเสมอ
ก็มีคุณภรรยานี่แหละค่ะที่คอยดูแล

ห่างแต่อย่างห่วงนะ

ฉันเชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องกลับไปดูแลคุณสามีอย่างแน่นอน
แต่อยากจะบอกนะคุณว่าแบบกำลังใจที่ดีที่สุดดิฉันว่าน่าจะเป็นคุณปีนี่แหละ
กำลังใจที่ดีสำหรับคุณพ่อมากเลยนะคะ
คุณพ่อก็คงจะหายเร็วแหละก็เป็นกำลังใจให้คุณสงกรานต์หายเร็ว
น้องปีเนี่ยไม่ใช่กำลังใจเฉพาะคุณพ่อนะ
แต่ว่าเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย
ความน่ารักของน้องปีเนี่ยมันแผ่ซ่านแผ่ภัยศาล

ก็เหมือนอยู่กับคุณสงกรานเพราะว่าเหมือนคุณพ่อมากจริง
คุณเขียนสำเนาถูกต้องกำกับไว้ด้วย